ทีนี้คุณผู้ชมได้เวลาแล้วค่ะในช่วงนี้เลยเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคุณช่วงนี้ฝนตกฤดูน้ำหลาก
การไปล่องแก่งเนี่ยสนุกอย่างนี้เลยน้ำเยอะค่ะเดี๋ยวไปดูความสนุกกันหน่อยนะคะครับ
นี่ค่ะโอ้โหเห็นไหมแบบนี้เลยคุณ นี่แต่ล่องให้ปลอดภัยต้องใส่ชูชีพนะฮะ
แล้วก็ต้องมีนี่นายหน้านายท้ายคัดหัวคัดท้ายแบบนี้ เออเอาจริงนะ
เราสองคนอ่านข่าวพวกแบบน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากมาบ่อย
พอเห็นภาพแบบนี้ทีแรกจะกลัว แต่พอเห็นอุปกรณ์ safety ทั้งหมวก
เสื้อชูชีพแล้วก็ไปรวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญก็ปลอดภัยนะคะ
นี่ไปได้เลยนะอยู่ที่ตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ตรงจุดนี้ล่องแก่งได้ปีละครั้งนะคุณผู้ชมในช่วงนี้เลยกรกฎาถึงตุลา
แล้วสำหรับแก่งหินเพลิงเนี่ยถือว่าเป็นแก่งหินขนาดใหญ่นะคะ
อยู่กลางแม่น้ำสายใหญ่แล้วจะมีระดับความยากง่ายเนี่ย สามถึงห้า แห่ง
คือมันขึ้นอยู่กับโซนเขาก็จะแบ่งโซนกันเรียบร้อยเลย
ใครจะเข้าไปเนี่ยนะคะก็ไปได้เลยที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เก้า
ค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานคนละสี่สิบบาทเองคุณ
ไปได้เลยนะคะ โทรไปสอบถามได้ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สอง นั่นเองนะคะ
ผมไปเที่ยวผมพยายามไปอยู่โซนเด็กก่อนโซนแบบน้ำนิ่งก่อน
เดี๋ยวไปครั้งหน้าค่อยไปโซนที่สอง ขยับเลเวลขึ้นไปนะฮะ
ล่องแก่งมาแล้วขึ้นจากน้ำก็หิวฮะหิวพาไปกินกุ้งตัวโต
คุณผู้ชมนี่เมนูกุ้งแบบเด็ดมากที่ร้านนี้กุ้งหลวงนะฮะ
ร้านนี้เด่นเรื่องอาหารทะเลครับอย่างกุ้งหลวงเผานะฮะ
ที่คัดเอากุ้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเราไม่เอาไซส์ใหญ่เราจัดให้นะฮะ
มาลวกให้สุกก่อนเอาไปเผาอีกรอบเนื้อจะนุ่มหอมไม่แข็ง
พร้อมน้ำจิ้มพริกเกลือหรือจะกินกับเมนูกระทะร้อน
รวมมิตรทะเลเกาะช้างที่นำทั้งหมูกุ้งหมึกมาทุกอย่างเลย
เทลงไปในข้าวกระทะร้อนผัดในกระทะร้อนแบบนี้
พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินกับข้าวอีกทีนะฮะ
ข้าวก็มีข้าวผัดสายรุ้งคุณ ด้วยการทอดไข่บางนี่ทอดไข่บาง
ห่อข้าวที่ผัดแล้วมีรสชาติแตกต่างจากข้าวผัดธรรมดาทั่วไป
ร้านกุ้งหลวงเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านหนองคันทรงที่ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดฮะ
โทรไปสอบถามก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอ

ข้าวผัดสายบรุ้งคุณ แล้วก็ห่อไข่แบบนี้นะ

ดิฉันยังไม่เห็นคุณให้กินหอยเลยต้องได้กินหอยด้วยค่ะที่ตราดเหมือนกัน
อยู่ที่ใกล้กับสนามบินตราดนะ
แล้วคุณหอยนังรมทรงเครื่องของเขาเนี่ย
เขาจะเอาหอยนังรมสดตัวใหญ่เนี่ยนะ
เลือกเอาแต่เนื้อแล้วดูสิคือจะมีน้ำพริกเผาไง
ต้องมีพริกเกลืออะโรยหอมทอดยกเสิร์ฟกินกับใบกระถิ่นโอ้โห
ต้องมีเครื่องอะ ใช่ค่ะเครื่องต้องแน่นแบบนี้ค่ะ
บางคนบอกว่าชอบหอมเจียวมากหน่อยก็ใส่ไปเลยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่านอกจากหอยนังรมสดแล้วนะเมนูนี้ก็น่ากิน
หอยนังรมทอดไม่ใช่แค่หอยทอดธรรมดานะคะ

เอาหอยนังรมมาตีใส่ไข่ใส่แป้ง
ทอดกินคู่กับน้ำจิ้ม

มันต้องเป็นแป้งแบบอย่างนี้
เกาะหอยไม่ใช่แบบบางที่แป้งเยอะแล้วมันจะแบบแฉะ

ใช่แต่อันนี้ค่ะเป็นหอยนังรมทอด

ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ หก หก ห้า ศูนย์ โทรไปได้นะคะ

เสร็จก็ไปเที่ยวกันต่อไปส่องสัตว์กันหน่อยคุณ

หาดูได้ยากนะแต่ที่นี่มากันเพียบเลย ไหน
นี่คุณโชว์ตัวกันเต็มเลย
นี่นะฮะหลังจากพวกมันยกพลนับสิบลงจากเขาออกมาหากิน
บริเวณหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อ่าวต้นไซหมู่สอง

เอาจริงคุณถ้าเกิดว่ามันไม่วิ่งมันไม่เดินเนี่ย

เขาพรางตัวได้แต่เนี่ยเหมือนเขาใส่แว่นตาเลยนะ

นะฮะตากลมแป๊วเลยฮะมีขอบตาขาวแบบนี้นะฮะ
ข้างแว่นจริงเป็นสัตว์ที่ตกใจง่ายนะคุณนะ
แต่คราวนี้นักท่องเที่ยวบอกแปลกทำไมมันไม่กลัวคน

คือเขาลงมาจากเขาทีเขามาอยู่ตรงรีสอร์ทตรงนี้
ไม่มีใครไปทำอันตรายเขาเขาเลยไม่กลัวฮะ
พฤติกรรมส่วนใหญ่จะนั่งเกาะกลุ่มหากินยอดอ่อนของใบไม้ฮะ
บางตัวเนี่ยคุณมีลูกน้อยเกาะหลังด้วยนะฮะ

ห้างแว่นถิ่นใต้ถือว่าเป็นสัตว์ป่าหายากใกล้ศูนย์พันธุ์แล้ว

ที่รีสอร์ทที่อ่าวต้นไทรหมู่สองตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่นั่นเองนะครับ
สิเนี่ยอยากไปอะ